คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวดีในสังคมกันบ้างฮะ
ช่วงกลางดึกเที่ยงคืนของคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคม
ปรากฏว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่ง

เจอครอบครัวหนึ่งนะคุณพ่อแม่ลูก
แม่นั่งร้องไห้กอดลูกน้อยวัยสี่เดือนเอาไว้
โชเฟอร์แท็กซี่ลงไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น

เขาบอกโอ้โหถูกไล่ออกจากห้องเช่า
ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไปไม่มีเงินสักแดงเดียว
โชเฟอร์แท็กซี่ทำอย่างไรกับครอบครัว

ถืออาวุธถือมีดเลยเหรอ ใช่ค่ะ

ไล่ตอนสามทุ่มยี่สิบนาที

โอ้โหนี่แหละครับเรื่องราวที่พี่โชเฟอร์แท็กซี่

ผู้เป็นแม่อุ้มลูกน้อยวัยสี่เดือนไว้

บอกว่าครอบครัวเธอถูกไล่ออกจากห้องเช่าไง

ก็เลยให้ออกไปซะอย่างนี้นะครับ

พี่ใจดีที่อยู่เต็มกล้องแบบนี้นะ

ก็คือพี่อนุรักษ์นาคแถมทองนะฮะ

ของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
คือพี่อนุรักษ์กำลังขับแท็กซี่
จะรับส่งผู้โดยสารตามปกติแล้วฮะ

ผู้เป็นแม่นะนั่งร้องห่มร้องไห้

เห็นคนที่เดือดร้อนแบบนี้ก็ลงไปถามถ่ายซะหน่อย

แต่ทีนี้ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเช่า

ที่จังหวัดอุดรธานีแต่ก็ไม่มีเงินฮะ
ไปนั่งอยู่ตรงเนี่ย

ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงไม่รู้จะกลับอุดรยังไง
เพราะไม่มีเงินเลยสักบาทสักแดงเดียว
ระยะทาง สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร

ขับไปส่งที่อุดรธานี

เป็นสิบกว่าชั่วโมงอะค่ะ ใช่ฮะสิบสองชั่วโมง
ระยะทาง สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร

โชเฟอร์บอกว่าโอ้โหวันนั้นก็

เพราะเป็นช่วงวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติ

รถก็ติดนะฮะแต่ค่อยพูดคุย
สารทุกข์สุขดิบถามถ่ายกันไปมา
ก็เลยรู้เรื่องของครอบครัวนี้นะครับ

ครอบครัวนี้ยกมือไหว้ขอบคุณทั้งน้ำตาเลยฮะ

ตัวพี่อนุรักษ์เองยังฝากขอบคุณทุกน้ำใจ
หลังจากที่ทราบเรื่องก็ช่วยเหลือเรื่องค่าเดินทาง
เป็นค่าแก๊สบ้างล่ะเป็นค่าอะไรต่างนานาบ้างล่ะนะครับ
จนทำให้เขาสามารถเดินทางกลับกรุงเทพ

แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทะเลาะอะไรกับเจ้าของห้องเช่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะก็เขาก็ไล่ออกจากกลางดึกเลย ยึดข้าวยึดอะไรในห้องไปหมดไม่มีข้าวของติดตัวมาเหลือแต่ ขวดนมลูก

ก็เลยคุยกันไปคุยมาบอกพี่เดี๋ยว

เขาก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณก็

แต่เขาก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่ง

เพราะว่าดูแล้วเขาไม่มีงานทำคงไม่มีเงินอะ

ขอบคุณสังคมที่ยังมีเรื่องราวดีแบบนี้

ใช่ต้องชื่นชมจริงค่ะ